ส่วนคดีฆาตกรรมน้องแอปเปิลนะคะวันนี้ศาลได้เลื่อนนัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายนนะคะ
เนื่องจากว่าหัวหน้าชุดสืบสวนไม่สามารถเดินทางมาให้การได้นะคะ
ส่วนฝากฝั่งทนายผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชมชี้ให้เห็นถึงประเด็นที่น่าสงสัยในคดีนี้ด้วย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
แม้จะผ่านเวลานานเกือบสองปีมารดาของหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมน้องเปิ้ล

ยังเชื่อมั่นในตัวลูกชายว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือฆาตกรรมนางสาวอรวีตามที่ได้รับสารภาพไปในชั้นสอบสวน
ทนายความของผู้ต้องหาให้ข้อมูลว่าสองในสี่ของผู้ต้องหากลับคำให้การและปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าลงมือฆ่านางสาวอรวี
โดยในชั้นสอบสวนของศาลเยาวชนและครอบครัวโดยให้เหตุผลว่าถูกบังคับให้รับสารภาพด้วยความไม่เต็มใจ
ทนายความของผู้ต้องหายังตั้งประเด็นคำถามถึงคำให้การและพยานหลักฐานหลายอย่างที่ไม่ตรงกับสำนวนฟ้องของพนักงานสอบสวนดังนี้
พยานบุคคลที่ระบุถึงวันเกิดเหตุให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับออกไปจากที่เกิดเหตุทันทีที่สิ้นเสียงร้องของนางสาวอรวีก่อนจะถูกพบว่าเป็นศพ
แต่เมื่อไปตรวจสอบกับบ้านพักของผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสี่ราย กลับไม่มีใครมีรถมอเตอร์ไซค์ สอง.
การรับสารภาพของผู้ต้องหาทั้งสี่คนเป็นการรับสารภาพโดยไม่สมัครใจและยังให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ถูกฟ้อง
พร้อมกับอ้างว่าถูกบังคับให้รับสารภาพและอ้างกฎอัยการศึกไม่เปิดให้โอกาสให้ทนายได้เข้าพบกับผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนรวมถึงญาติ
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเนื้อเยื่อที่ติดอยู่ในซอกเล็บของผู้ตายไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาทั้งสี่ราย
ผลการเก็บเสื้อผ้าของผู้ต้องหาที่ใส่ในวันเกิดเหตุไม่ตรงกับการสอบสวนทางสารทางพันธุกรรมและไม่มี ดี เอ็น เอ ของผู้ตายหรือนางสาวอรวี
เจ้าของแพกุ้งได้ออกมายืนยันว่าผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสี่รายอยู่ที่โรงงานตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มและได้นำภาพวงจรปิดไปมอบให้กับทางตำรวจแต่เป็นหลักฐานที่ทางตำรวจนั้นได้ทำหายไปในบางส่วน
ในวันจับกุมทางทนายความระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างกฎอัยการศึกในการจับกุมและไม่อนุญาตให้ทนายเข้าพบผู้ต้องหาซึ่งทนายชี้ให้เห็นว่าตามหลักการควบคุมทางกฎอัยการศึกทหารเท่านั้นจะเป็นผู้สามารถควบคุมตัวได้แต่ได้กลับใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจภูธรเมืองระนองเข้าจับกุม
จะเลี้ยวเข้าซอยจุดเกิดเหตุแต่ภาพจากกล้องดังกล่าวตำรวจไม่ได้นำขึ้นเบิกความชั้นศาลด้วยเช่นกัน ขณะที่วันนี้มีการสืบพยานโจทก์ผู้ต้องหาแต่
ฝ่ายพยานโจทย์คือพันธุ์ตำรวจเอกเชิดพงศ์ชิวปรีชา
หัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีดังกล่าวแต่กลับไม่สามารถ
เดินทางมาเป็นพยานต่อสารได้แต่ศาลได้พิจารณาให้เลื่อน
นัดสืบพยานโจทย์ออกไปเป็นครั้งที่สี่โดยในครั้งนี้
พันธุ์ตำรวจเอกเชิดพงศ์ได้ทำหนังสือมาชี้แจงก่อนว่า
ไม่สามารถมาเป็นพยานโจทย์ได้เนื่องจากติดอบรมหลักสูตร
เข้มงวดของกาลาและหลักสูตร รวมถึงสารรับฟังศาลยัง
กำชับด้วยว่าในครั้งหน้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน
ให้เตรียมข้อมูลหลักฐานให้พร้อมและจะไม่มีการเลื่อนนัด
ไต่สวนในลักษณะดังกล่าวอีก อริยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี